ต่อไปนี้จริงคนโพสต์เขาบอกว่าหน่วยงานไหนช่วยได้บ้าง
มันมีปัญหาเรื่องของรถเมย์กับรถสองแถว

วันที่เกิดเหตุผู้โดยสารเขาไปใช้บริการรถ

แล้วรถเมย์เห็นว่าผู้โดยสารไปขึ้นสองแถวก็เลยโมโหขับตามเบียดให้สองแถวตกถนน
และผู้โดยสารเขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้ครับ
ลักษณะตั้งใจปาดชัดเจนครับ สองแถวลงไปอยู่ขอบทางด้านซ้ายคือตกถนนไปแล้วอะฮะ แล้วในสองแถวมีผู้โดยสารอยู่เต็มคันนะครับรถเมย์ยังขับมาแบบนี้คุณผู้ชม นะฮะโชคดีมีผู้โดยสารผู้หญิงที่คือเขานั่งอยู่บนสองแถวเขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้แล้วก็เห็นว่าพฤติกรรมเป็นอย่างไร อ่า ครับ
แล้วก็คือรถเมเขียวสายสามหกห้าปากน้ำบางประกง
เป็นรถเมย์วิ่งในท้องที่เขานี่แหละครับเป็นรถร่วมนะฮะ
ก็ขับบี้สองแถวคันนี้มาเนี่ยแซงแล้วก็ปาดเห็นไหมครับ
แถวตกถนนขอบทางด้านซ้ายไปเลยโชคดีไม่ได้พลิกคว่ำอะไร
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนเทพรัฐหรือว่าบางนาตราช่วงฝั่งเอ่อ
ตรงข้ามกับเซ็นทรัลบางนามุ่งหน้าไปยังสี่แยกบางนา
เป็นช่องทางคู่ขนานด้านนอกนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มของวันที่สิบหกเมษายนที่ผ่านมา
ผู้โดยสารผู้หญิงนำคลิปนี้โพสต์ร้องเรียนระบุว่า
หน่วยงานไหนช่วยได้บ้างรถเมเขียวสายสามหก
พยายามเบียดรถสองแถวหน้ามรามสองเพื่อให้ตกถนน
เพียงเพราะไม่พอใจที่ผู้โดยสารขึ้นสองแถว
ยิ่งกว่าฟ้าสิบอีกแฮสแท็กแชร์ไปค่ะ
คือรถเมเขียวเขาวิ่งปากน้ำครับแล้วก็ไปเส้นทางแถวบางประกง
มันก็ไปทับกับเส้นทางของสองแถว
ซึ่งจะวิ่งทับกันอยู่แถวบางนาแล้วก็ไปรามสองนี่แหละครับ
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปเนี่ยชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะ
บอกว่าโอ้โหไม่รู้ว่าคนขับรถสองแถว
แล้วคนขับรถเมย์เขามีเรื่องกันมาก่อนหรือเปล่า

ไม่ควรจะเอาชีวิตผู้โดยสารเป็นตัวประกันแบบนี้
ถ้ามันพลาดพลั้งขึ้นมาแล้วรถมันคว่ำขึ้นมาเนี่ย
คนในสองแถวจะเป็นอย่างไรใครจะรับผิดชอบ

คุณต้องเอาคลิปนี้แจ้งไปยังกรมการขนส่งทางบก
แท็กไปหรือว่าอินบล็อกไปในเพจของกรมเขาเลย
แล้วก็ตรวจสอบลงดาบซะนะฮะ
ล่าสุดนะฮะทางกรมการขนส่งทางบกลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้ว
แล้วคนขับรถเมย์สายสามหกห้าเขาอ้างแบบนี้คุณผู้ชม
อ้างว่าถูกสองแถวเนี่ยปาดหน้ามากระแทก
โดนกระจกมองข้างเขาก่อนก็เลยขับตามไปประกบ
เพื่อจะถามว่ามาทำแบบนี้ทำไม

เพื่อจะถามว่ามาทำแบบนี้ทำไม
ผมไม่ได้ปาดเพื่อเอาคืนแต่อย่างใดเลยครับ

แล้วทางคนขับรถเมย์ก็ยืนยันว่า
ใช้ความเร็วไม่ได้เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วย

อันนี้วิ่งเท่าไหร่อันนี้ผมไม่ทราบนะเดี๋ยวดูเอาละกัน
ความเร็วไม่เกี่ยวเกี่ยวกับว่าคุณขับรถประมาทหวาดเสียว

กรมการขนส่งทางบกสั่งปรับคนขับรถเมย์ไป สองพัน บาท

ถ้าทำแบบนี้อีกจะพักใบอนุญาตขับรถสาธารณะทันทีนะครับ